แต่ว่าชุดนี้สำคัญมากพรุ่งนี้นะครับ
ตื่นเช้ากันหน่อยนะครับในการเชียร์ทีม
ฟุตซอลไทยนะครับแข่งขันนัดชี้ชะตานะครับ
ในการเข้ารอบเป็นที่สองของกลุ่มนะครับ
โดยการลุ้นเอาชนะให้ได้สองเกมติดต่อกันนะครับ
และเป็นชัยชนะครั้งที่สองในฟุตซอลโลก
ก่อนนี้เราเคยชนะได้หนึ่งนัดแล้วก็ตกรอบ

ไปติดตามรายงานได้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามนัดสุดท้ายพบกับทีมชาติอียิปต์นะครับซึ่งเกมนี้หากเก็บสามแต้ม
ยงแค่เสมอก็จะเข้ารอบสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ครับ เกมชี้ชะตาเข้ารอบต่อไป
ศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกของทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
จะลงสนามนัดสุดท้ายพบกับทีมชาติอียิปต์
โดยทีมไทยลงสนาม สอง นัดแพ้รัสเซีย สี่ต่อ
และชนะคิวบา แปดต่อห้า อยู่อันดับที่สองของตาราง
ส่วนอียิปต์หลังอันดับสามของตารางมีสามแต้มเท่ากัน

ทำให้เกมนี้ทีมไทยต้องการเพียงแค่ผลเสมอหรือชนะ
จะการันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอน
ส่วนหากแพ้จะต้องไปลุ้นเป็นอันดับที่สามที่ดีที่สุด
อีก สี่ ทีมเพื่อเข้ารอบต่อไป
โดยการซ้อมครั้งสุดท้ายมิเกลโรดิโก

ได้รับข่าวดีเมื่อคาทาวุฒิหารคำพาประตูมือหนึ่ง
หายป่วยพร้อมกลับมาเป็นตัวจริงในการพบกับทีมชาติอียิปต์
เช่นเดียวกับรายของเลิศชายอิสราสุวิภากร

ส่วนตัวหลักคนอื่นๆพร้อมลงสนามอย่างครบครันในเกมนี้
สำหรับทีมผมทีมไทยก็คือผมมั่นใจครับ
วันนี้แมตช์พรุ่งนี้เราจะชนะอียิปต์ได้
เก็บสามแต้มผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายให้ได้ครับ

เพื่อสร้างประวัติศาสตร์วงการฟุตซอลไทยที่จะเข้าเป็นที่สอง
แล้วก็มี หก แต้มเป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ของของฟุตซอลโลกครับ
ด้านเฮซามซาลีกุนซือใหญ่ทีมชาติอียิปต์
ทีมอันดับ ยี่สิบสอง ของโลกและทีมอันดับหนึ่งของทวีปแอฟริกา
คาดว่าเกมนี้จะต้องมาเปิดเกมลุกเพื่อหวังสามแต้ม
ในการเข้ารอบเป็นอันดับที่สองอย่างแน่นอน
ซึ่งผลงานของอียิปต์ในฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพัน
เคยเอาชนะทีมชาติไทยได้ถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์
สำหรับสถิติทั้งหมดที่เคยเจอกันของทีมชาติไทยกับทีมชาติอียิปต์สี่ครั้ง
ทีมชาติไทยเอาชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ส่วนอียิปต์ชนะ สอง ครั้ง
แต่การเจอกันล่าสุดปี สองพันสิบสอง ไทยเอาชนะอียิปต์ได้ สี่ ประตูต่อ สาม
แม้ผลงานที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยจะเอาชนะทีมชาติอียิปต์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ
แต่กำลังใจจากแฟนฟุตซอลชาวไทยนะครับถือว่ามีส่วนสำคัญในการให้กำลังใจ
ให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศโคลอมเบียครับ